น้ำท่วมทั้งที่ภาคเหนืออีสานแรงกันหน่อยนะคะ

ไปเริ่มต้นกันที่น่านก่อนละกันค่ะคุณผู้ชม
ไปดูสภาพน้ำที่มันเพิ่มระดับสูงขึ้นนะคะ
นี่อันนี้คือที่น่านนะคุณผู้ชม

แล้วก็ที่สะพานพัฒนาภาคเหนือที่อำเภอเมืองน่าน
ขณะที่ทางด้านนายกเทศมนตรีเมืองน่านเนี่ยนะคะ
สั่งปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดเลย

หลังจากที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นห้าเมตรค่ะ
คือป้องกันไม่ให้น้ำในแม่น้ำน่านเนี่ย
มันไหลย้อนเข้าทางท่อระบายน้ำ
แล้วเดี๋ยวจะไปเข้าในเขตพื้นที่เศรษฐกิจ

ต่อเนื่องอีกหนึ่งจังหวัดก็คือที่พยาว
พยาวเนี่ยตอนนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะ

อำเภอหลักคืออำเภอจุนกับอำเภอปงค่ะ
อำเภอจุนเนี่ยจุดที่หนักสุดน่าจะเป็นตำบลพระธาตุขิงแกง
คือระดับน้ำตรงนี้เนี่ย
ตอนนี้ท่วมสูงสักประมาณกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องช่วยการนำเรือท้องแบน

ตอนนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแล้ว
นับรวมประมาณกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนค่ะ
ส่วนอำเภอปงค่ะเมื่อวานนี้ผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าพยาวนะคะจำได้ไหมผู้ว่าหมูป่า
ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน

ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลาก
ในพื้นที่ตำบลนาปรังของอำเภอปง
ซึ่งตอนนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่การ

ชาวบ้านเมื่อวานนี้ผู้ว่าลงพื้นที่ไป
ให้กำลังใจแบบนี้ไปมอบของช่วยเหลือแบบนี้

ไปดูกันหน่อยนะคะเกิดน้ำป่าไหลหลาก
จากบนดอยเนี่ยไปท่วมโรงเรียน นี่คือโรงเรียนบ้านวังวิทยาที่ตำบลสันมะค่าอำเภอป่าแดดนะคะ
ระดับน้ำเนี่ยสูงสักห้าสิบเซนติเมตรได้โอ้ เนี่ยสูงขนาดนี้เนี่ยนะคะ
โรงเรียนก็ต้องสั่งปิดเรียนเลยแล้วน้ำเนี่ยมันก็ไหลข้ามถนนทางหลวง
ระหว่างอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายกับอำเภอจุนจังหวัดพยาว
ปริมาณน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร รถเล็กไม่สามารถผ่านไปมาได้นะคะ
ไปดูภัยแรงที่อีสานกันบ้างโอ้โหคนละอย่างกับภาคเหนือเลยนะ

นายภัยทูลมหาชื่นใจครับในอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ร่วมกันกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะเดินทางไปต้องแจกน้ำแล้วอะครับ
เอาน้ำไปแจกให้กับชาวบ้านนะฮะในตำบลหินดาดเนื่องจากว่าเป็นหมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคและบริโภค
โดยเฉพาะแหล่งน้ำดิบที่ใช้เรื่องของการเป็นประปาหมู่บ้านเนี่ย
ข้าวยืนต้นตายเหมือนกันเพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงไงคะ
ประตูส่งน้ำตำบลบ้านร่อมเนี่ยช่วยกันทำคันกั้นน้ำนะคะที่หน้าประตูน้ำ
เพื่อจะสูบน้ำส่งไปยังคลองชลประธานบ้านร่อมดอนพุธ
หลังจากที่คลองชลประธานชัยนาฏป่าศักดิ์เนี่ยระดับน้ำมันลดลงค่ะคุณผู้ชม
ส่งน้ำมาให้กับเกษตรกรชาวนาได้แบบไม่เต็มที่
เสร็จแล้วมันก็เลยดูสิคะมันแห้งแบบนี้
จนทำให้ต้นข้าวยืนต้นตายกว่า สองหมื่น ไร่
เพราะว่าฝนทิ้งช่วงด้วยนะคะ
ปิดท้ายกันค่ะที่สุรินทร์นายเฉลิมชัยศรีอ่อน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงพื้นที่ไปที่สุรินทร์ค่ะ
ไปดูจุดบ่อระเบิดหินเก่าบริเวณวรรณอุทยานพนมสวาย
ไปตรวจไปติดตามการดำเนินงานของโครงการชลประทานสุรินทร์
ในการดำเนินการติดตั้งท่อขนาดใหญ่
เพื่อที่จะผันน้ำเข้าสู่อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะคะ
ระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร
เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตภัยแล้งน้ำดิบผลิตน้ำประปาแห้งขอดนะคะ

ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือด้วยนะครับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทร